ส่วนฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ นะครับก็ได้ช่วงที่จะเปิดฤดูกาลแล้วครับ
การแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ นะครับได้กำหนดช่วงเวลาในการเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับ
โดยสัปดาห์แรกจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ
สาเหตุที่ปีนี้เนี่ยลีกเปิดช้าเนื่องจากต้องเปิดทางให้ทีมชาติไทยนะครับ
ระหว่างวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงสิบมีนาคมครับ
ก็เล็กแรกนะครับเกมลีกจะแข่งขันต่อเนื่องจนจบในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนและจะ
อีกครั้งในเล็กที่สองก็คือสัปดาห์แรกเนี่ย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายน
แต่จะเตะกันประมาณสักสี่สัปดาห์ครับ
ก่อนที่จะพักเบรกให้กับฟุตซอลไทยแลนด์ไฟฟ์
แล้วก็ต่อเนื่องกับฟุตซอลชิงช้ำโลกสองพัน
และฟุตซอลสโมสรเอเชียสองพันยี่สิบนะครับ
ก่อนที่จะกลับมาเตะกันอีกครั้งในวันที่เจ็ดตุลาคม
และแข่งขันไปจนปิดลีกก็คือ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ

ธรรมศาสตร์ยังบลัดมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ

รวมถึงสองทีมน้องใหม่อย่างมรัชพัฒนเพชรบุรีแล้วก็
เรายังถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามรับชมกันทุกสัปดาห์เหมือนเช่นเคยครับ